ไปพู้นละไปอยู่หมองเคยอยู่พู้นล่ะ

ไปยังใส่เมืองอยู่ใส่
แก้ซะก่อนค่อยสิไป
แก้วตัวมันเลย Enggak.
แก้มสิไปได้ติ

อึดข้าวอึดน้ำตายอยู่นะ เนี่ย

คนที่โดนไม้ฟาด

อะเนี่ยคุณผู้ชม จริงเลยนะ

ยายสิงตัวเล็กนิดเดียวเองเห็นไหมคะ

การทำแบบนี้เป็นการขับไล่วิญญาณร้ายค่ะ

ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับลูกสาวของยายสิง
ชื่อว่าคุณพันนีการงานอายุห้าสิบสี่ปีนะคะ
แกส่งข้อความไปหาหมอปลานะคะบอกหมอปลามาช่วยหน่อย
ปลดปล่อยวิญญาณร้ายที่สิ่งร่างของแม่หน่อยนะคะ
ตอนนี้สงสารแม่จับใจเลยนี่ส่งข้อความไปแบบนี้นะคะ
สงสารแม่จับใจแม่นอนปวดหัวร้องคลวนคลางฮือดิ้นทุรนทุราย
ลูกหลานพยายามทุกวิถีทางแล้วนะคะแก้ไขจนตอนนี้
เงินที่จะซื้อข้าวกินเริ่มจะไม่มีแล้วนะคะ
แต่ก็ยังไม่หายสักทีก็เลยร้องหมอปลาถามว่าหมอปลารับเรื่องหรือยัง
หมอปลาทราบเรื่องแล้วค่ะแล้วเตรียมจะลงพื้นที่ไปบ้านยายสิงห์วันนี้นะคะ
แต่ก่อนที่จะไปหมอปลาเนี่ยคือก็เตรียมตัว
แต่นักข่าวของเราลงไปก่อนเลยค่ะหน่วยล่วงหน้าคุณกิติกิติศักดิ์
สำรวจเบื้องต้นที่บ้านของคุณยายสิงห์นะคะ
พบว่าเห็นไหมเนี่ยเนี่ย คุณกิติศักดิ์หรือว่าคุณติเนี่ย
ไปเจอว่ายายสิงเนี่ยแกนอนอยู่แบบนี้ค่ะอ่อนแรงนะคะ
แล้วก็ที่คอเนี่ยมีเหรียญหลวงพ่อคูณเบี้ยแก้สายสิน
ห้อยไว้เพื่อป้องกันวิญญาณร้ายเห็นไหมนั่นหลวงพ่อคูณ
แต่คุณ สิ่งที่มันไม่คาดฝันคาดคิดก็เกิดขึ้น
ต่อหน้าคุณตินักข่าวของเราเลยนะคะ ยังไง
เพราะระหว่างคุยกันดีตอนนี้คุณดูนะสังเกตนะ
สังเกตหน้าจอจู่ผีบรรพบุรุษ แกก็เข้าสิงยายสิงอะค่ะ
ยายสิงห์มีอาการหายใจแรงร้องไห้แล้วก็บอกว่า
เขาไม่ใช่ยายสิงแต่เขาคือสงฆ์
สงฆ์เป็นแม่ของยายสิงค่ะคุณกิติคราวนี้
พอได้โอกาสจ่อไมค์เลยค่ะถามยายสงหน่อย
คุณยายทวดสงฆ์ว่ามา
สิงร่างของยายสิงได้ยังไงเดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ ทำไมแม่ไม่ไปผุดไปเกิดอะครับผม
ว่าท่านนะยังห่วงลูกอยู่กันได้ กันได้ลูกคนนี้ไปสิไปอยู่ไปเกิดอยู่ ทำไมล่ะทำไมต้องเอาเขาไปอยู่ด้วยล่ะครับผม สงสารมันมันบ่มี
ผู้ใด เอาเขาก็แข็งแรงดีนี่มี ลูก มีหลาน เขาก็ มีลูกมีหลานดูแลนะ อืม ได้ยินบ่ได้ยินบ่อยากฮู้บ่เว้าให้ฟังแล้วเศร้าสะเดือบัด
เศร้าสัวซะ ออกจะออกไหมจะออกไหมครับ ออกออกเดี๋ยวนี้ล่ะ คุณกิติศักดิ์แกก็คุยรู้เรื่อง แล้วตกลงออกก็ถามว่าออกไหม
เขาบอกว่าออกนะคะ
ยายสงที่สิงร่างของยายสิงเนี่ยยายสงเป็นแม่ของยายสิงสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวจะยอมไปผุดไปเกิดนะคะลูกหลานเองก็รับปากบอกว่าเดี๋ยวจัดให้
จะจัดการให้นะคะหลังจากนั้นในยายสิง
แกก็มีอาการปกติขึ้นมาทันทีเลย
ลูกสาวของยายสิงค่ะคุณผู้ชมเปิดเผยภายหลัง
บอกว่ายายสิงห์เนี่ยแกมีโรคประจำตัวนั่นก็คือความดัน
ตอนแรกคิดว่าอาการเหล่านี้เป็นผลพวงมาจากอาการป่วยและโรค
แต่ไปหาหมอแผนปัจจุบันหลายครั้งแล้ว

มีเด็กหญิงในหมู่บ้านก็มีอาการคล้ายกับยายสิงนี่แหละ

เพราะฉะนั้นวันนี้หมอปลาลงพื้นที่
คาดว่าน่าจะมีคำตอบอะไรมากขึ้น
ครับ แต่ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ แต่เผื่อจะเข้ามาใหม่ นะคะ ออกไปแล้ว

ก็ยังไงถ้าจะไปหมอปัจจุบันอีกที
ก็ไปให้มันต่อเนื่องยาวนานหน่อยนะ
มันไม่หายเร็วหรอกนะครับ